ชาวบ้านชุมชนควนปริงจังหวัดตรังนะครับ
ก็สืบสารอาชีพวิถีชีวิตกับอาชีพการทุบลูกลาน
การทุบลูกลานเป็นยังไงหลายคนอาจจะไม่รู้จัก

ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลควนปริง

พร้อมด้วยนายทักษิณรักจริงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนปริง
ร่วมกันเดินทางเข้าไปเก็บลูกลาน
สายพันธุที่เจริญเติบโตขึ้นในพื้นที่
มีลักษณะคล้ายต้นมะพร้าวขนาดลำต้น
สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ
มีอายุร่วมสี่สิบปีกำลังออกผลลูกลาน
แต่กิ่งก้านเป็นพวงคล้ายพลุนั่นเอง
โดยทุกคนครับช่วยกันโค้นลำต้นลงมานะครับ

นำไปแปรรูปเป็นขนมหวานหรือว่าลูกหลานเชื่อม
นำไปขายแล้วก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับคนในชุมชนนั่นเอง
โดยลูกลานนะครับจะออกดอกและผลในช่วงเดือนพฤษภาคม
ถึงเดือนมิถุนายนก็กลางปีนะครับ
ถึงครบอายุการเจริญเติบโตของต้นลานตามวัฒจักรตามธรรมชาตินะครับ
ที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็จะออกผลเต็มต้น
หลังจากนั้นก็จะยืนต้นตายในที่สุดครับ
คือมันมีราคาแพงเนื่องจากว่ากว่ามันจะทานได้แบบนี้คุณ
มันใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี
กว่าจะมาเป็นแบบนี้ให้เราซื้อไปรับประทานกันนะครับ
ผู้ที่อนุรักษ์อาชีพการเก็บลูกลานหรือว่าภาษาพื้นถิ่นเขาเรียกว่า
การทุบลูกลานนั้นก็คือนายสมบูรณ์รองวังอายุ หกสิบห้า ปี
บอกว่าหลังจากว่างจากอาชีพสับปะเลอในหมู่บ้าน
ก็จะชักชวนลูกหลานไปเก็บลูกลาน
ก่อนช่วยกันทุบลูกลานออกจากเปลือก
อะไรนะ พาลูกหลานไปเก็บลูกลาน

ไม่ใช่พาลูกลานไปเก็บลูกหลานนะ ไม่ใช่ครับ
คนละอย่างกันฟังดีนะ
ซึ่งพอทุบออกมาแล้วนะครับออกมาจากเปลือกเนี่ย
ก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนำไปแปรรูปขายภายในหมู่บ้าน
ซึ่งตั้งแต่เกิดมาก็มีโอกาสทุบลูกลานเพียงสองครั้งเท่านั้น
ไม่เคยทุบลูกหลานนะครับทุบลูกหลานอย่างเดียว

ในสมัยก่อนนะครับลูกลานเนี่ยที่ได้เนี่ยจะขายในราคากิโลกรัมละเก้าถึงสิบบาท
แต่ปัจจุบันนะครับลูกลานกลายเป็นอาหารที่หารับประทานได้ยาก

อยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
พอหาซื้อได้อยู่และจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นในตลาดในตัวเมืองนั่นเองนะครับ
ถ้าซื้อกับชาวสวนนะจะได้กิโลกรัมละหกสิบนะ
ถ้าเราไปหาซื้อข้างนอกนะคุณไม่ได้แล้วนะราคานี้
เขาบอกว่าในพื้นที่นะครับก็มีต้นลานสองชนิดนะครับ
ก็คือลานพรุและลานนาซึ่งลานพรุเนี่ยจะมีต้นใหญ่กว่าลานนา
จึงฝากให้พี่น้องชาวบ้านนะครับช่วยกันรักษาต้นลาน
อย่าทำลายเลยครับเพราะ ว่าผลข่ องต้นลานสามารถสร้างรายได้ ใช
รายได้เสริมเป็นอย่างดีเลยทีเดียวให้กับคนในหมู่บ้าน
และยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการเก็บลูกลานต่อไป
ให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดนะครับก็เขาจะได้ชวนลูกหลาน
ไปเก็บลูกลานแล้วก็เอามาทุบลูกลาน
ชวนลูกหลานไปทุบลูกหลานแต่ไม่เคยมาทุบลูกหลาน พอแล้ว
พอแล้วเหรอพอแล้วลูกลานเนี่ยทำมาเป็นลูกลานเชื่อมอร่อย
คล้ายลูกตาล ใช่ลอยแก้ว ลักษณะเหมือนคล้ายกัน ครับ